มีเหตุหนุ่มพิการนะฮะใส่ขาเทียมเพราะขาเขาขาด
แล้วเขาขี่จักรยานมาซื้อกับข้าว
ปรากฏว่าถูกรถกระบะตู้ทึบชนเข้าเต็ม
เรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้มีเรื่องดราม่ามีเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ของเขาด้วย
ให้ดูคลิปอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้เพจสายไหมต้องรอดนำมาโพสต์เอาไว้พร้อมระบุข้อความว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่าพี่ชายพิการขาขาดและใส่ขาเทียมขี่จักรยานออกไปซื้อกับข้าวให้แม่ตอนเช้าขากลับขี่จักรยานย้อนสอนกลับทางเดิมเพราะอะไรคุณคือขาพิการใส่ขาเทียมไม่สามารถปั่นข้ามถนนไปฝั่งนู้นได้ก็ เลยต้อง ค่ะ
ย้อนสอนกลับมาแบบนี้นะครับแต่ก็ถูกรถกระบะตู้ทึบเฉียวชนจนพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนปีหกห้าเวลาเจ็ดโมงเช้า
แต่หลังเกิดเหตุครับคนขับกระบะหลบหนี
ต่อมานะฮะทราบว่าจุดเกิดเหตุมีกล้องวงจรปิด
ทำให้คู่กรณีติดต่อมามอบตัวแล้วนะครับ
แต่ทางคู่กรณีและบริษัทประกันปฏิเสธการจ่ายเงินเยียวยา
อ้างว่าคนตายขี่จักรยานย้อนสอน
โดยจะต้องส่งเรื่องให้บริษัทพิจารณา สามสิบ วัน
ตอนนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้วยังไม่มีความคืบหน้าใดนะครับ
เมื่อสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งว่า

พอโทรไปถามทางเจ้าของรถเจ้าของบริษัทที่คนขับทำงาน
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะตามให้คุณแต่เงียบไปนะฮะ
หลังแม่ผู้เสียชีวิตโทรไปเองก็ไม่มีใครรับสายแล้วนะครับ
ผู้เสียหายหรือว่าที่เป็นน้องของคนตาย
ถามด้วยนะครับว่าแบบนี้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิต
มีสิทธิ์จะได้รับอะไรชดเชยหรือไม่
เพราะว่าแม่ แม่ของคนเสียชีวิตมีฐานะยากจน

แฮชแท็กผู้กำกับสนประชาชื่น
เลขาธิการคอปภช่วยพิจารณาให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปรวมถึงเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้คุณ
ขาพิการใส่ขาเทียมขี่จักรยานออกไปซื้อของให้แม่
แต่ข้ามฝั่งเพื่อจะขี่ในทางของตัวเองไม่ได้
ต้องย้อนสอนมาแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
ก็อย่างที่บอกว่ามีแฟนเพจของทางสายหมายต้องรอดนะฮะ
เข้ามาคอมเมนต์ตั้งข้อสังเกตว่า
เหมือนตั้งใจจะพุ่งมาเหยียบมาทับหรือไม่

เรื่องนี้คุณผู้ชมคือทางเพจสายไม้ต้องรอด
แค่โพสต์คลิปกับเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้มานะครับ
ดังนั้นเรื่องทางคดีก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ
เพราะมันเกิดขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายนแล้วคุณนะ
ก็เกือบจะสามเดือนแล้วนะ

ผู้ใดที่รู้เรื่องของข้อกฎหมายนะฮะ
ว่าใครผิดใครถูกยังไงและจะได้เงินชดเชยเยียวยาหรือไม่เนี่ย